ไปดูเรื่องของคนดวงดีกันก่อน
คือดูเรื่องที่มีความสุขสบายใจยิ้มออก

เพราะว่า เห็นเขาแล้วก็จะอิจฉาเขา

เดี๋ยวไปไล่ตรวจสอบดูนะครับว่า
ในงวดเมื่อวานนี้สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
หมายเลขที่ออกรางวัลที่๑เนี่ยก็คือ๒๑
โอ้โหไม่น่าเชื่อมีหลายที่มากนะครับ
แต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งนี่ในกรุงเทพนี่เองนะครับ
ถูกไปถึงหกสิบล้านบาทนะคุณน้ำแข็ง
โอ้โหสิบใบอะคุณผู้ชม

ถ้าเป็นผมผมจะต้องนั่งคิดว่าแบบเราจะเอาเงินไปใช้ทำอะไร

ใช่แล้วค่ะโอ้โหดูสีหน้าสีตายิ้มแย้มมีความสุขเลยนะคะ
นี่แหละเศรษฐีคนใหม่ก็คือนายธรรมวัฒน์แพทอง
เป็นนักตรวจสอบภาษีระดับชำนาญการ
สำนักงานทรัพยากรสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบเก้า บึงกุม
อย่างที่บอกพอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง หกสิบ ล้านกว่า

โดยนาย ธรรมวัฒน์เนี่ยนะคะซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าที่เขาเอามาเร่ขายครับ
หน้าอาคารจันทร์สว่างถนนสวนสยามเขตคันนายาว
คุณภาคภูมิ ตรงนี้ดิฉันเพิ่งไปจ่ายภาษีที่นี่เลย แล้วลงมาก็เจอแม่ค้ายื่นลอตเตอรี่ให้
แต่คนมันไม่มีดวงอะ ก็ไม่ได้ซื้อไง ทำไมล่ะ
เขายื่นใบไหนให้เลขไหนให้จำได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
แต่นี่แหละค่ะคนโชคดีก็เลยซื้อไปสิบใบแล้วก็ถูกรางวัลนะคะหกสิบล้าน
พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลหกสิบล้านบาทแล้วเนี่ยแหม่เลยต้องรีบลงลายมือชื่อเอาไว้เห็นไหมคะ

แข็งอริยาอาจจะอ้างได้ว่า

ดิฉันก็ซื้อมาแต่มันหล่นหาย

ก็อย่างที่บอกว่าเวลาได้มาแล้วเนี่ย
เขียนชื่อเอาไว้ลงเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ก็ได้

แล้วก็พอรู้ว่าเราถูกรางวัลก็ไปแจ้ง

อันนั้นขั้นตอนหลัง